ใช่ค่ะมาเริ่มข่าวแรกกันที่หนุ่มหล่อคนนี้ดีกว่านะคะ

นั่นเองนะคะก็เปิดเผยตัวตนกันไป
เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเขาเนี่ยมีรสนิยมทางเพศแบบชายรักชายนั่นเองนะคะ
นี่เลยนะคะก็ผ่านไปราวสี่ห้าเดือนก็มาเจอกับพี่สื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากเปิดตัวว่าหัวใจเป็นชายรักชายเนี่ยเป็นยังไงบ้างสบายใจขึ้นไหม

รวมไปถึงว่าตัวเองตอนนี้มีคนดูแลหัวใจแล้วหรือยัง
ฟังเต็งหนึ่งแบบปลดล็อกหัวใจกับคำตอบของเขากันเลยค่ะ
คือเราไม่ได้จะแต่งหญิงอะนึกออกไหมครับ

คือเราเจอกันข้างนอกไงเราก็เป็นเรานะ
เราก็ยังเป็นเต็งหนึ่งที่เป็นผู้ชายคนเดิมนะครับ
เพียงแต่ว่าเราแค่อยากจะบอกทุกคนว่าโอเคเราเป็นผู้ชายที่มีแฟนเป็นผู้ชายเฉย
แล้วก็โลกมันก็มาไกลแล้วไม่ต้องแบบมานั่งแบ่ง

ก็สบายใจนะครับเวลาเจอใครหรืออะไรอย่างนี้

แล้วตอนนี้มีความรักแล้วยัง ไม่มีไม่มี

ดีนะคะไม่ต้องปกปิดความลับอีกต่อไปนะคะ
ได้ปลดล็อกหัวใจแล้วทำอะไรก็สะดวกสบายใจมากขึ้นนั่นเองนะคะ